คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชุมพรเมื่อวานนะคะ
มีชายคลั่งปลาระเบิดปิงปองกลางหมู่บ้านกลางวันแสกคนก็หวาดภาวะกัน

เนี่ยค่ะเมื่อวานค่ะที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนาโพนะคะ
คนก่อเหตุคือนายเอกพงศ์อายุสามสิบสองปีปาระเบิดปิงปองกลางหมู่บ้านเฉยเลย
กลางวันแสกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งเป็นช่วงที่นายเอกพงศ์หรือในปาล์มเขาชื่อเล่นชื่อปาล์ม
เจ้าของร้านถ่ายคลิปเอาไว้ว่าไปด่าเขาไปพูดว่ากูจะยิงมึง
หยิบเครื่องดื่มในตู้เย็นทำลายข้าวของในร้าน
เจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดีปิดประตูกระจกเอาไว้
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมหยุด ทุบประตูกระจกปลาขวดเบียร์ใส่

นี่นะคะแล้วนายเอกพงศ์หรือในปามคนนี้

เข้ามาในร้านทำลายข้าวของ
คือช่วงที่กำลังเกิดเหตุนะคะ
ลูกเมียก็อยู่บนรถจักรยานยนต์ด้วยนะ

โอ้โห ไม่หยุดอะ
ก่อเหตุต่อหน้าเด็กต่อหน้าลูกเมียอย่างนี้
หลังจากนั้นก็ขี่รถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ค่ะคือเป็นหลักฐานที่ชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนกับนักข่าว
อยากจะให้แจ้งเตือนอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อย
โอ้โหตัวผู้ก่อเหตุคนนี้วีรกรรมเขาเยอะ
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยแปดหลังคาเรือนเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากนะคะ
ทุกวันนี้อยู่อย่างหวาดภาวะวันดีคืนดีคลั่งวันดีคืนดีคลั่ง
นอกจากคลุ้มคลั่งแล้วยังขโมยของอีกอะค่ะ
ขโมยตัดผลปาล์มน้ำมันของชาวบ้าน
ก็ต้องไปถามทางตำรวจว่าจะยังไงดีกับผู้ชายคนนี้
ตำรวจสพสวีบอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

ผู้ก่อเหตุคนนี้คดีอาวุธปืน
เพราะชอบพกปืนสั้นมาขู่ชาวบ้าน
เหมือนคนเมายาเสพติด

แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัว
รอการพิจารณาคดีในชั้นศาล

ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตำรวจแนะนำชาวบ้านว่าถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วเอามาให้ตำรวจนะ
นี่ไงคลิปมันเลยเยอะเลยเลยเพียบเลย
ก็เนี่ยฝากตำรวจนะคะว่าจะยังไงกันต่อดีคะ